ครับ สวัสดีครับ คุณน้ำแข็งครับ คุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอมีข่าวใหญ่ขึ้นมา
อย่างที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่เรื่องของคุณปารีณาไกรคุป
หน้าของคนคนหนึ่งลอยขึ้นมาทันทีเลยครับ หน้าของคุณวีระสมความคิด
เพราะคุณวีระสมความคิด วิ่งสู้ฟัดกับคดีนี้มายาวนาน
ให้สัมภาษณ์กับผมมาหลายหน เดินทางไปที่ปปช.
ไปพบเจ้าหน้าที่ครั้งแล้วครั้งเล่าไปตามเรื่องจากปปช.
เดินทางไปที่ปทศ จากปทศไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ต้องเรียกว่าวิ่งสู้ฟัดจริงๆวันหนึ่ง
พอปปช มีมติส่งสารดีกา คดีของนักการเมือง
เราก็ต้องย้อนกลับมาคุยกับคุณวีระสมความคิดอีกทีหนึ่ง
สวัสดีครับคุณวีระครับ สวัสดีครับพี่สุภาพครับ
ครับในฐานะที่ได้ติดตามใกล้ชิดไปปปช.
หลายครั้งไปปปทไปโน่นมานี่ เห็นข่าวนี้แล้วค่อยโล่งใจขึ้นมาไหมคุณวีระ
ก็ระดับหนึ่งครับนะฮะ ครับแต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับ ลำดับหนึ่ง
พี่สุภาพครับท่านผู้ชมครับคืออย่างนี้กรณีนี้นะครับ
เป็นความผิดตาม จริยธรรมร้ายแรงเนี่ยอันนี้มันเป็นไปตาม
จะไม่เกี่ยวกับความผิดที่ผมดำเนินคดีกับคุณปารินาตั้งแต่
เอ็ด พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบ
สองซึ่งตอนนี้กระบวนการยังอยู่ที่ตำรวจปทศ.
รอที่จะเอาไปยื่นยังอายการราชบุรี
เร็วนี้ว่าเร็วนี้จะต้องเอาไปยื่น
หลังจากที่มีการปิดสมัยประชุม
สิ้นเดือนกุมภาเนี่ยครับนะต้องนำตัวคุณปรินาไปยื่น
ฟ้องต่ออายการราชบุรี
ซึ่งอายการราชบุรีเนี่ยก็มีระยะเวลาในการ ตรวจสำนวน

ถ้าอัยการทำความเห็นตามพนักงานสอบสวนที่สั่ง ฟ้องมา ครับครับ
พนักงานอายการเห็นควรสั่งฟ้องก็จะเข้าสู่ศาลเลยครับนะ
เข้าสู่ศาล ครับจังหวัด อ่าอันนั้นเนื้อคดีเรื่องบุกรุกป่าอยู่ตรงนั้น

ฟ้องเพราะตามกฎหมายใหม่ของปปช.
ว่าถ้าทำอย่างนี้ ไม่มีมาตรผิดจริยธรรมร้ายแรง
ใช่ครับ แล้ว นี่เขาถือเป็นโทษทางวินัยพูดง่ายๆก็คือโทษทางวินัยอ่า
สรุปนะ โทษทางวินัย

แต่ว่าพอไปดูโทษแล้วเนี่ย
สมมุติว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่ง

มันถึงขั้นว่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ได้ใช่ไหมครับ ตลอด ชีวิต

แต่ว่าไม่ได้ลงโทษในฐานะที่ว่าไปบุกลุกป่า

ไม่สามารถจับมันเป็นโทษทางวินัยไง
เปรียบเทียบเหมือนกับราชการทั่วไปก็คือเป็นการลงโทษทางวินัย
ไม่สามารถกลับมาเล่นการเมืองได้ตลอดชีวิต
แต่โทษทางอาญาที่จะต้องไปสารยุติธรรมนั้นนั่นคือ
จำคุกครับต้องติดคุกครับ
ทีนี้โทษทางอาญาที่ต้องติดคุกเนี่ย
ต้องไปรอที่เป็นคดีอยู่ที่ตำรวจ

ต่อครับจะต้องยื่นต่ออายการราชบุรีครับ
แล้วถ้าถ้าสมมุติถ้าสมมุติ โทษที่ปปชยื่นไปที่ศาลดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
สมมุติว่าถึงจุดหนึ่งสารตัดสินว่าไม่ผิด
มันจะโยงมาถึงคดีที่อยู่ในตำรวจปทศไหมครับ
อย่าไปเราอย่าไปพูดอย่างนั้นดีกว่า ไม่ใช่
ไม่ใช่เราเราเรานี่นี่ถามในเชิงหลักการถามในเชิงหลักการ

ไม่เกี่ยวกันครับ ครับผมผมผมว่าเราอย่าเพิ่งไปไป มองว่าศาลฎีกาจะวินิจฉัยยังไง ฮะฮะ
อ่าโอเคอ่าอ่าได้ได้ได้ครับได้ครับ
แต่นี่คำถามผมตามมาก็คือว่า
ความช้าเร็วระหว่างที่ปปชยื่นกับสารดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
กับเรื่องที่อยู่ในปทศ.

คุณวิระดูเงื่อนเวลาแล้วเป็นยังไงครับ
ทาง ทางปปชนี่จะเร็วครับเพราะว่าหลังจากที่ปปชมีมติชี้มูลเมื่อวันที่เก้าแล้วใช่ไหมครับ
จะมีระยะเวลาสามสิบวันครับที่จะต้องส่งสารดีกา
ดังนั้นเนี่ยนะครับปปชจะต้องส่งเรื่อง คุณปารีณาเนี่ยนะครับให้กับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยภายในวันที่สิบมีนาคมเห็นไหม
อันนี้เป็นกติกาเลยว่าต้องภายใน
กฎหมายล็อกไว้เลยครับกฎหมายเขียนไว้อย่างนั้นเลยครับนะฮะต้องส่ง ภายในสามสิบวัน สิบวัน ห้าห้า
แล้วถ้าหลังจากที่ศาลฎีการับคดีแล้วเนี่ยนะ ศาล ฎีกาเนี่ยนะครับ โดยโดยจริงๆโดยทั่วๆไปนะ คุณปรินาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ศาลรับนะ ฮะ ฮะ
ถ้าศาลรับสำนวนเนี่ยนะครับนะมีมติรับสำนวนของปปชเนี่ยนะฮะโดย ข้อกฎหมายแล้วเนี่ยคุณปรินาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เลย ฮะ
นะ แต่ หยุดเอง โดยมารยาทหรือว่าต้องให้ศาลสั่ง

มันเป็นไปโดยกฎหมายแต่

ก็ได้เท่านั้นนะแต่ผมว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรอฟัง
สารดีกาดีกว่านะครับว่าท่านจะแย้งไหม

แต่ถ้าตามกฎหมายเนี่ย

ผู้ที่ถูกร้องเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เลยครับ
เนี่ยผมคิดว่าใช้เวลาไม่นานหรอกครับ
น่าจะใช้เวลาไม่ไม่กี่เดือน
ก็มีคำวินิจฉัยคือตัดสินได้เลย
แต่ถ้าไปสารยุติธรรมเนี่ยกรณีอีกทางหนึ่งนะที่ทางปตศจะต้องส่งไปสารยุติธรรม
อันนั้นเนี่ยมันจะต้องไปผ่านพนักงานอัยการจากพนักงานอัยการก็ไปเข้าสู่ศาลชั้นต้น
สารชั้นต้นตัดสินแล้วคุณปรินาก็ยังอุทธรณ์ได้
ไปสารอุทธรณ์ถ้าสารอุทธรณ์ยืนสมมุติว่าศาลชั้นต้นบอกว่าคุณปรินาผิด
นะถ้าคุณปรินายืนเนี่ย ยื่นอุทธรณ์เนี่ยนะครับ ไปศาลอุทธรณ์ครับ
ถ้าสารอุทธรณ์ยืนตามคำพิพากษาสารชั้นต้นจบเลยนะ
จบแค่ชั้นอุทธรณ์ไปดีการไม่ได้แล้ว ครับ
ทีนี้ แต่เพื่อความเห็นของศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์แย้งกันเนี่ยเออ
ก็สามารถที่จะไปถึงสารดีกาซึ่งต้องใช้เวลาอีกหลายปีครับ
ครับทีนี้มันมีเงื่อนอยู่ว่าปทศเนี่ยจะไปขอคุณปรินา
เพื่อไปออกหมายจับหมายเรียกอะไรก็ตามแต่
ถ้าสภายังเปิดอยู่ แล้วคุณปารีณายังปฏิบัติหน้าที่เป็นสสอยู่ก็ต้องรอ
คำถามก็คือว่าถ้าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ตัดสินออกมาแล้วให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อันนี้ปตสไม่ต้องรออะไรเลย
ไม่ต้องรอเลยครับไปเลยครับนะฮะก็ไป ตัวคุณ
กฎหมายคุณปรินาหยุดตั้งแต่วันที่
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย
เมื่อรับแล้วเนี่ยมีเงื่อนเวลาให้ศาลท่าน วินิจฉัยไหมครับว่า

ผมทราบเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีเงื่อนเวลาตายตัว
แต่คดีของสารดีกาเนี่ยมันไม่มีนะฮะพี่
มันไม่ได้มีคดีอะไรเลยนะสารท่านอยู่ว่าง
มันไม่ได้เหมือนกับสารปกครองไม่ได้เหมือนกับสารยุติธรรมทั่วไป
ที่มีคิวยาวคิวเยอะ
อันนี้มันไม่มีคิวเลยฮะครับน้อยมากครับนะ
ก็คือรับแล้วก็พิจารณาได้เลยครับครับ
ทีนี้วันนี้สื่อเขาเขาลงข่าวไปว่า
เรื่องนี้อาจจะลามไปถึงสสทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลสิบสามคน
ที่ไปแจ้ง บัญชีทรัพย์สิน ไว้ สิบสี่คน
ครอบครองสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งมั่ง
คุณวีระคิดว่าจะลามไปถึงตรงนั้นไหม

เวลาหมดเอาเอาอย่างนี้นะครับเอาเป็นว่าสรุปอีกทีหนึ่ง
ซึ่งเมื่อกี้คุณวิระก็พูดชัดเจน ว่าภายในสามสิบวัน
ปปชต้องไปยื่นศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงสามสิบวันก็ได้ไปพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ได้
สองถ้าศาลฎีการับแล้ว โดยปกติต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
หรือต้องรอให้ศาลสั่ง สามคดี ของคุณปรินา ที่อยู่ในตำรวจ
ปทศก็ว่ากันไป สี่ สสสิบสามคนทั้งฝ่ายค้าน
ฝ่ายรัฐบาลมีหนาวครับ เพราะว่าจะเป็นบรรทัดฐานเดียวกันกับที่ครอบครองที่ดิน

บทบห้าและสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้
เรื่องกำลังร้อนครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ